ค่ะมาดูเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งที่นนทบุรีขอความช่วยเหลือมาเหมือนกัน

เขาบอกว่าคุณพ่อของเขาอะค่ะถูกญาติที่อยู่บ้านข้างทำร้าย
นี่บาดเจ็บแบบนี้แล้วสาเหตุมันคืออะไรรู้ไหมคะ
สาเหตุคือวางเครื่องซักผ้าวางตู้เย็นไปขวางทางเดินเขา

โมโหแล้วมาทำร้ายเข้าโรงพยาบาลขนาดนี้เลย

คือทีมข่าวของเราได้รับการร้องเรียนมาจากนางสาวสะสิชาอายุยี่สิบหกปี

ถูกญาติที่อยู่บ้านติดกันทำร้ายร่างกาย

บอกว่าคุณพ่อโดนมีดปาดคอ

วันนี้คุณอภิวัฒน์ทีมข่าวของเรา
ลงพื้นที่ไปคุยกับภรรยาและลูกสาวของคนเจ็บ
นางระพีพันธ์อายุห้าสิบสองปีเป็นภรรยาของคนเจ็บ
เล่าเหตุการณ์ให้ฟังแบบนี้นะคะ
เมื่อช่วงบ่ายวันเสาร์ที่ห้ากุมภาพันธ์

ซอยหลังวัดแจ้งสิริสัมพันธ์อำเภอเมืองนนทบุรี
นายสุรศักดิ์หรือในตั้มอายุสี่สิบปี

นั่งดื่มเหล้าอยู่กับภรรยาและเพื่อนรวมสามคน
จากนั้นในตั้มเดินขึ้นมาที่บ้านด้วยอาการมึนเมา
มาต่อว่าเธอที่เอาเรื่องไปบอกกับพี่สาวว่า
นางปูเพื่อนที่นั่งดื่มเหล้าอยู่กับในตั้ม
เอาเครื่องซักผ้าและตู้เย็นมาตั้งหน้าบ้านเกะกะทางเดิน อื

ว่าเธอไม่ได้เอาไปพูดเลยไม่ได้พูด
ตอนนั้นนะคะนายสุธีสามีนอนอยู่บนบ้าน
ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายเสียงดัง
ก็เลยออกมาต่อว่าว่าอย่าเสียงดัง
กำลังนอนพักผ่อนอยู่

ตั้มเดินกลับบ้านไปคว้ามีดทำครัว
บุกไปหาสามีเธอที่นอนอยู่บนบ้านนะคะ
แล้วเอามีดปาดคอไปหนึ่งแผล

ฟันเข้ากลางหลังอีกหนึ่งแผล
บอกสามีเธอเนี่ยนะโอ้โหวิ่งหนีตายไป
ขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านให้ส่งโรงพยาบาล
หลังเกิดเหตุเธอแจ้งความเอาไว้แล้วนะคะ

ก็เป็นคนที่ร้องเรียนเรื่องนี้เข้ามานะคะ
เป็นคนที่โพสต์เรื่องนี้เอาไว้ในโลกโซเชียลด้วย

ต้องย้ายไปอยู่บ้านญาติที่บางบัวทอง

แล้วก็ตัวในตั้มเองพกปืนมาขู่ครอบครัวเธอด้วย

เวลาเมาทีไรชอบหาเรื่องชาวบ้านเขาไปทั่ว
ไม่มีใครกล้ายุ่งด้วยแล้วอะค่ะ
ของเขาก่อนหน้านี้มันมันก้าวร้าวรุนแรงแบบนี้ไหม คือปกติเขาก็กินเหล้าแล้วเขาแบบว่าชอบว่าแขวะแต่คนในซอยจะไม่แบบออกมาพูดด้วยเพราะว่าเขาก็ต่างคนต่างกลัวค่ะไม่แบบว่าไม่กล้าที่
จะมาว่าหรือว่าอะไรกับเขากลัวแบบตัวเอง โดนทำร้าย นี่นะคะก็เป็นการร้องเรียน

แต่เพื่อความเป็นธรรมเราไปคุยกับในตั้มให้ด้วยนะคะ
ทางฝั่งคนเจ็บเขาบอกว่าในตั้มมาร่วมก่อเหตุเนี่ยค่ะ
คือทีมข่าวของเราก็ได้คุยทางโทรศัพท์นะคะ
ว่าเอ๊ะตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลองฟังดูค่ะ
พี่ตั้มคือที่เขาบอกมาว่า

ไม่ได้ฟันผมเอาไปแย่ง
ก็คือเราเป็นคนที่มาช่วยยื้อช่วยห้าม

ครับ แล้วผมก็ฟ้ามีดมา
ครับ นั่นน่ะแล้วก็ยังไงกันนั่นน่ะ
โอเคงั้นงั้นเดี๋ยวถามพี่ตั๊ก
โอเค แล้วถ้าเกิดรายละเอียดต้องถามเขาสองคนนะครับ
ครับผมเพราะผมมาขึ้นขึ้นไปห้ามเขาแล้วอะ
นี่ค่ะคือตั้มบอกว่าตั้มไปห้ามครับไปแย่งมีดอ่า
ตั้มไม่ได้เป็นคนก่อเหตุตั้มบอกแบบนี้ ส่วนทางด้านของนางสาวสิรินภา
ตั๊กอายุสามสิบหกปีนางยุพเรศหรือปูอายุห้าสิบเอ็ดปี
สองคนนี้ยอมรับนะคะว่าวันนั้นต้องการไปเคลียร์
เรื่องวางเครื่องซักผ้าขวางทางจริงนี่ค่ะผู้หญิงสองคนนี้ยอมรับ
แต่นายสุธีคนเจ็บอะถือกระมังถือไม้ม็อบมาดุด่าว่ากล่าวว่าแบบ
โอ้ยเสียงดังกันทำไมคุยอะไรกันอะไรแบบเนี้ย ตั๊กกับปูบอกว่า
ก็โมโหนะเดินกลับบ้านไปหยิบมีดมาทำร้ายนายสุธีค่ะ
ใช่แต่ว่าเงื้อขึ้นสูงอะเราก็ต้องกลัวฟาดลงมา หลังจากนั้น
หนูเอามีดเอามีดออกมาปุ๊บหนูก็เดินขึ้นไปหาเขาเลยเดินขึ้นไปแล้ว
พอเสร็จแฟนหนูออกมาเห็นเห็นว่าหนูเข้าไปถือมีดไปแล้วเนี่ย
เขาก็เลยเข้าไปช่วยกันสองคนแต่ทางเนี้ยจับไอ้ตรงมีดอยู่กับหนู
เพราะว่าไอ้ทางนั้นน่ะคือหนูนอนอยู่อย่างนี้
เขาหันมีดอะลงมานี่แล้วเขาหันมีดลงนี่
ทางนี้ก็เลยหักกลับไปก็เลยไปโดนแขนเขา
แล้วก็แฟนหนูโดนไปด้วยตรงนี้เนื้อแหว่งเลย
คือตั้มเข้ามาคนสุดท้ายอะ ตั้มตามตูดน้าเข้ามา อ่าก็คือว่าเรา
เราทำไปเพราะว่าเรากลัวเขามาทำร้ายเราแล้วก็ความหมกความโกรธด้วยเนาะ ใช่
สั่งอะ แล้วเราเป็นผู้หญิงเราก็ต้องป้องกันตัวใช่ไหม
นี่ ทีนี้ถ้าฟังแบบนี้แล้วทางฝั่งผู้ก่อเหตุ
ก็จะมีตั๊กมีปูเป็นผู้หญิงสองคน
แล้วก็มีตั้มเป็นผู้ชายตามมาทีหลัง
ผู้หญิงสองคนนี้บอกว่ายอมรับว่ากลับไปเอามีดแล้วก็มาทำร้ายนายสุธีจริง
แต่เป็นลักษณะของการป้องกันตัวเพราะว่านายสุธีจะมาทำร้ายพวกเธอก่อน

แล้วในตั้มก็มาห้ามมาดึงมีดเอาไว้
อันนี้ทางฝั่งผู้ที่ก่อเหตุเขายอมรับแบบนี้นะคะ
เดี๋ยวไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนิดนึง
วัดแจ้งสิริสัมพันธ์บันทึกภาพเหตุการณ์ในวันเกิดเหตุ
ประมาณสักบ่ายสามโมงยี่สิบนาที
ทางเจ้าหน้าที่ป่อเต็กตึงไปรับตัวคนเจ็บส่งโรงพยาบาล ครับ
คนเจ็บคือก็หนีตายออกมามาขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้าน
เพื่อนบ้านก็เลยแจ้งกู้ภัยกู้ชีพแจ้งโรงพยาบาลให้มารับ
ทีนี้ก็เลยมีรถของทางป่อเต็กตึงไปรับ
เพื่อนบ้านที่เป็นคนนำตัวนายสุธีไปส่งโรงพยาบาลนะคะชื่อว่านายอำนาจ
บอกว่าระหว่างที่กำลังนอนเล่นอยู่ในบ้าน
ตัวนายสุธีคนเจ็บเนี่ยค่ะมาหาที่บ้านในสภาพที่เลือดโชคเลย
แล้วก็บอกว่าช่วยส่งโรงพยาบาลหน่อย
นายอำนาจก็เลยขี่รถจักรยานยนต์นำนายสุธีส่งโรงพยาบาล
ครับ เขาเดินมาที่บ้านนะฮะเลือดไหลมาแล้วเขาก็มา

ปกติแล้วนิสัยเขาเป็นยังไงครับพี่ ก็ดี

รู้ไหมว่าเขาเคยมีปัญหาอะไรกับ หมอ

ทีนี้ค่ะผู้กำกับสพรัฐนาธิเบศบอกว่า
เมื่อช่วงค่ำที่ผ่านมาสารจังหวัดนทบุรี
อนุมัติออกหมายจับ นายสุรศักดิ์หรือในตั้มแล้วนะคะ ครับ

ทำร้ายร่างกายผู้อื่น ก็อยู่ระหว่างติดตามตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
แต่ทีมข่าวของเราก็ได้คุยกับในตั้มทางโทรศัพท์ อืม
ในตั้มรู้ว่าถูกออกหมายจับแล้วไปพบตำรวจเลยก็ได้นะคะใช่
ในตั้มจะได้ไปชี้แจงอธิบายว่าผมแค่ไปช่วยผมไปห้าม
ก็เลยดึงมีดมาหรืออะไรก็ว่ากันไปเนี่ยเนี่ยคุยกันอย่างเงี้ย
แต่ออกหมายจับมาแล้วนี่ ใช่ หมายจับออกแล้วนะ